กลับมาพบกับศึกสุดที่รัก
ศึกพิสูจน์ความรู้ใจสไตล์โรแมนติกผสมแอคชั่นแบบหวานมันเสียว

และในช่วงนี้เราก็ได้คู่รักนักแสดงวัยรุ่นมากฝีมือ
มาพิสูจน์กำลังรักกับศึกรักต้องอุ้มครับ
ศึกรักต้องอุ้มของเรานะครับต้องรักกันมากจริงถึงจะอุ้มกันแบบนี้นะฮะ
ก็คุณบอลกับคุณแอนนี่นะครับแข่งเกมนี้มาออกรายการเนี่ยนะครับ
ไม่เคยชนะเลยนี่เป็นรายการแรกที่เข้าถึงรอบแจ็คพอร์ตจริงป่ะครับ

ใช่ครับดังนั้นวันนี้จะมาเอาเงินหนึ่งล้านบาทจากรายการของเราถูกไหมฮะ

ขอให้โชคดีเรื่องเงินเรื่องทองที่บ้านนี้ใครเป็นคนดูแลครับระหว่างคุณสองคน
โห โอเคเลย

ถ้าได้เงินหนึ่งล้านบาทจะเอาไปทำอะไรครับ

อย่างนี้นะฮะแล้วแต่ลูกจะเอาไปใช้เลย

ครั้งสุดท้ายที่คุณอุ้มกันเนี่ยเมื่อไหร่ครับ
คือปกติเขาจะไม่ค่อยยอมให้ผมอุ้มเท่าไหร่

เขาความเป็นลูกครึ่งกระดูกเขาจะใหญ่

นะฮะดังนั้นคุณต้องมีความแข็งแรง

ถ้าอุ้มได้ครบนี่จะได้อะไรบ้างครับ

เดี๋ยวค่อยว่ากันเออถ้าอย่างนั้นเชิญพบกับเครื่องพิสูจน์รักครับ กติกาศึกรัก

ที่ได้ผ่านมาเจอกับเครื่องพิสูจน์รักไฟ

แบ่งเป็นป้ายเงินรางวัลห้าแผ่นป้าย
และแผ่นป้ายเวลาอีกห้าแผ่นป้าย
หากเปิดได้ป้ายเป็นเงินรางวัลทั้งห้าแผ่นป้าย

แต่ถ้าเปิดได้ป้ายเวลาทั้งห้าแผ่นป้าย
และอุ้มได้ครบตามเวลารวมทั้งหมด

ฝ่ายชายจะต้องอุ้มฝ่ายหญิงไว้

และจะบวกเพิ่มตามเวลาที่ฝ่ายหญิงเปิดแผ่นป้ายได้
ถ้าอุ้มได้ครบตามเวลาก็รับเงินรางวัลติด
มือกลับบ้านแต่ถ้าอุ้มไม่ไหวทำฝ่ายหญิงตกโดนเซ็นเซอร์ของ
เครื่องพิสูจน์รักเกมจะจบหยุดการแข่งขันทันที อะ

นะครับตกลงกันครับช่วยกันเลือกได้พร้อม อุ้มแขนไป กอดคอ
เอาเลยครับหนึ่งถึงสิบอยากจะได้

สองครับหนึ่ง
สอง สาม วับ

มีสิทธิ์ได้แสนแล้วหาแสนให้ได้

หาเงินอีก สองหมื่น ให้เจอครับป้ายไหน

เป็นเงิน ไม่ใช่

หมายเลขสิบหรือสิบเอ็ดได้ยินว่าสิบเอ็ดนะไม่มีนะ

หนึ่ง สอง สาม ปั๊บโอ้ เอาแล้วครับยังเวลายังเหลืออยู่สี่สิบวินาทีนะครับ
วินาทีครับคุณสู้ต่อไป
คุณสู้ต่อไปสู้ต่อไปเรื่อยๆครับมาดูกันนะครับ
ตอนนี้นะฮะระวังครับอย่าลงอย่าลงยกสูงไว้ยกสูงไว้

และตอนนี้ก็เปิดครบไปแล้วทั้งห้าแผ่นป้าย
คุณบอลก็ต้องอุ้มภรรยาให้ครบตามเวลาที่เปิดได้แล้วครับ
สู้สู้สู้ขยับขึ้นมา ยี่สิบวินาที สิบวิสิบวิ สิบ
วินาที สิบสี่ สิบวิ
ให้อีกหนึ่งป้ายเอาเปล่า

หนึ่ง

โอ้โห

ชาชานิดหนึ่งมันจะชาชานิดหนึ่งนะครับ
วันนี้คุณมาในรายการของเรานะครับก็เปิดไปได้
นะครับวันนี้รับกลับบ้านไป สามหมื่น บาท
เฉลยครับเงินอยู่ที่ไหนอีก
เงินออกมาแค่สามเองอีกสองป้ายอยู่เบอร์อะไร

เบอร์ห้าหนึ่งสองสามวับไม่ใช่ โอ้ย

หนึ่งสองสามฟึบ นี่เงินอยู่ตรงนี้ โอ้

ก็ต้องขอแสดงความยินดีให้กับคุณทั้งสองนะครับ
รับกลับบ้านไป สามหมื่น บาท

ก่อนจากกันผมอยากให้คุณให้ข้อคิดกับเรานิดหนึ่ง

มันต้องทำยังไงให้เรามีความสุขที่อยู่ด้วยกัน
ก็สำหรับผมคือการรู้จักยอมครับ

มีอะไรที่จะ ก็มีอะไรก็ต้องปรับความเข้าใจต้องคุยกันนะคะ ต้องคุยกันนะฮะ

ไม่เก็บไว้จนถึงเช้าแล้วก็ค่อยมาคุยกันอีกที

แต่เงินเมียก็คือเงินเมีย

เงินผัวก็เหมือนเงินเมียแต่เงินเมียก็คือเงินเมีย

มันก็จะต้องทำประกันชีวิตไว้ก่อนเลยครับผม
แล้ววันนี้นะครับก็เราคงหมดเวลากันแล้วนะครับ

ที่รัก
ที่มาโชว์ความรู้ใจกันไปแล้ว
เสาร์หน้าเตรียมพบกับการประชันกันของสองนางร้ายสุดเซ็กซี่
กีต้าสิริพิษและเปิ้ลภารดี
ควงคู่คนรู้ใจมาร่วมศึกพิสูจน์รัก
จะสนุกแค่ไหนติดตามได้ในสัปดาห์หน้าครับ